เดี๋ยวหน้าเขาไม่เท่าไหร่

ถ้าหากว่าไม่อยากให้เขารู้ว่าเป็นคนบ้านนอกเนี่ย

ฉันไม่ค่อยมีจิตวิญญาณเลยฉันลุก
อันนี้จะได้แยกให้รู้ค่ะทางนู้นสว่านทางนี้นรก
เฟิร์นบอกซ้อมมาทุกเพลงเลยยกเว้นเพลงนี้
อันนี้บอกเลยว่าวได้ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยนี่
งานดอกไม้เมืองเลยเราได้เจอกันฝากสัมพันธ์รักแน่น
ใบเฟิร์น ร้อง
ร้องได้ให้ล้าน